สุราธานีนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับการจัดด้วยการจัดงาน Full Moon Party ทุกปี
ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้
ด้วยความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยว
ค่าครองชีพที่ถูกก็ทำให้เรียกได้ว่า
ถือว่าเป็นยุคทองของเกาะพงัน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
ก่อนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือน
นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน
หลังไหลเดินทางมุ่งตรงเข้ามาที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานี
เพื่อเตรียมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวงานฟูลมูลปาร์ตี้
ทำให้บรรยากาศบนเกาะเล็กที่มีเนื้อที่เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร
เต็มไปด้วยความคึกคักขึ้นอีกครั้ง ที่พักทุกแห่งถูกจับจองจนเต็ม
ร้านอาหารสถานบันเทิง คราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว
ทันทีที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงไฟจากหลอดนีออนถูกเปิดขึ้น
เสมือนนาฬิกาปลุกให้ถนนทุกสายที่มุ่งหน้าลงสู่หาดริ้น
สถานที่จัดงานฟูลมูลปาร์ตี้เต็มไปด้วยสีสัน
เมื่อถึงพื้นที่หาดทรายผืนกว้างแสงของพระจันทร์เต็มดวง
สะท้อนกับผิวน้ำทะเลยิ่งเป็นมนต์สะกดชวนให้นักท่องเที่ยวหลงไหล
กับบรรยากาศที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า
กลายเป็นเสน่ห์ของงานฟูลมูลปาร์ตี้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
Full Moon Party นะคะ ถูกจัดขึ้นทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำของทุกเดือนค่ะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
ให้เดินทางมาที่เกาะแห่งนี้นะคะ

นักท่องเที่ยวจากทะเลฝั่งอันดามัน
หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวทะเลฝั่งอ่าวไทยแทน

ที่ยังมีความสมบูรณ์มีความผสมผสาน

ที่สำคัญคือชื่อเสียงจากการจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้
ที่มีมายาวนานกว่า สามสิบ ปี
เม็ดเงินเข้าสู่จังหวัดสุราธานีในช่วงนั้น
มูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
เพราะว่าในช่วงที่เราเกิด
สึนามิที่ฝั่งอันดามันนะคะช่วงนั้น
ก็นักท่องเที่ยวก็ไหลมาที่อ่าวไทย
ฉะนั้นช่วงนั้นจะเรียกว่าเป็นช่วงที่เป็น
ยุคทองของการท่องเที่ยวของฝั่งอ่าวไทย
คือเกาะสมุยเกาะพงันและเกาะเต่า
ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่มีความเจริญอย่างเต็มที่เลย
ทุกคนก็ปรับปรุงพัฒนา อัปเกรดโรงแรมขึ้นมา
จากที่เราทำกันแบบ สบายแบบบ้าน
ที่แบบว่าไม่ได้ สนใจว่าจะต้องเข้ามาตรฐาน
เรื่องของการโรงแรมเท่าไหร่
ทุกคนก็เร่งที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวขึ้นไป
เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐาน
แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
ชาวเกาะพะงันส่วนใหญ่นะคะก็เป็น ผู้ประกอบการ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ว่าไม่มีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
เราก็ทำกันแบบแบ่งปัน

มีความหมายของชื่อตามภาษาถิ่นแปลว่าสันทรายหรือสันดอนที่โผล่พ้นน้ำเมื่อน้ำลดลง
ถือเป็นอำเภอที่มีพื้นที่น้อยที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัดกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
ข้อมูลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า
แต่ละปีเกาะพงันมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง

โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนักท่องเที่ยวกว่า เจ็ดแสน คน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักท่องเที่ยวมากกว่า แปดแสน คน
เม็ดเงินรายได้ในปัจจุบันไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาท
เป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยว สนใจ

แต่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวเกาะ
โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติน้ำตกทานเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เสด็จประพาสถึงสิบสี่ครั้ง
โดยมีหลักฐานจารึกเป็นพระประมาพิไทยย่อ
บนก้อนหินอยู่ริมน้ำตกจนถึงปัจจุบัน
เรือลบหลวงพงันที่เป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์
และแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามทางธรรมชาติอีกมากมาย
และสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชุมชน
ทำให้พงันถูกจัดเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยว
ที่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ